คุณผู้ชมครับนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีนะครับ
มีกำหนดที่จะประชุมคอรมอลนอกสถานที่
หรือว่าคอรมอสัญจรที่สงขราวันพรุ่งนี้
แต่ว่าวันนี้ก็ลงพื้นที่ไปพบปากกับประชาชน
รวมทั้งติดตามความคืบหน้าในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีด้วยนะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณรับพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดสงคราครับ
กำหนดการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี
ที่จังหวัดปัตตานีต้องล่าช้าออกไปนะคะ
เพราะว่าตามกำหนดการเครื่องบินของนายกรัฐมนตรีและคณะ
จะต้องไปลงที่จังหวัดปัตตานี
แต่ด้วยสภาพอากาศรวมไปถึงปัญหาน้ำท่วมนะคะ
ทำให้ต้องเปลี่ยนมาลงที่จังหวัดสงขลา
และคณะก็เดินทางต่อด้วยรถยนต์นะคะ
ก็เลยทำให้เกิดการล่าช้าค่ะ

ซึ่งเป็นสถานที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ

โดยในส่วนของกลุ่มจังหวัดภาคใต้
ก็เตรียมที่จะเสนอเรื่องของการพัฒนาพื้นที่
โดยเฉพาะเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน
ต่อที่ประชุมในช่วงเย็นของวันนี้ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
คอสชพร้อมคณะรัฐมนตรี
เดินทางถึงกองบินห้าสิบหกจังหวัดสงขลาแล้วนะคะ

จะต้องไปลงจอดที่สนามบินบ่อทอง
กองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่เก้าจังหวัดปัตตานี
แต่เนื่องจากสนามบินบ่อทองน้ำท่วมลานบิน
จึงต้องเปลี่ยนแปลงและทำให้กำหนดการเดินทาง
ยังตลาดกลางประสุทธิ์จังหวัดชายแดนภาคใต้

เพื่อทำพิธีเปิดพบปะประชาชน

พื้นที่การลงทุนเกษตรอุตสาหกรรมของภาคเอกชน

ส่วนความพร้อมในการจัดประชุมคอรมอสัญจร

รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ระบุ

สถานที่และมาตรการรักษาความปลอดภัยนะคะ

ที่จะเสนอในที่ประชุมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม

และจังหวัดชายแดนใต้ในช่วงเย็นวันนี้

โดยเฉพาะการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
การสนับสนุนเกษตรกรรายย่อยให้มีอาชีพเสริม
การสนับสนุนในการนำยางพารามาใช้ในประเทศเพิ่มขึ้น
ตลอดจนการแก้ปัญหาจราจรและสิ่งแวดล้อมค่ะ
จะเป็นเรื่องของการเสนอในเรื่องของการเร่งรัด
การก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงช่วงสุราชหัดใหญ่
แล้วก็ช่วงหัดใหญ่ประดังเบซานะครับ
ในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของโครงการ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยแผนเดิมเนี่ย ดำเนินการก่อสร้าง

ดำเนินการในปี หกสอง เพราะว่า
ต้องการให้ทางรัฐบาลผลักดันในเรื่องของนิคมยางพาราอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็สิ่งสำคัญเลยที่มีปัญหาอยู่ก็คือในเรื่องของราคายางพาราตกต่ำ
นี่เราจะขออนุญาตเสนอในเรื่องของการนำผลิตภัณฑ์ของยางพารามาทำถนน
ส่วนบรรยากาศที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะคะ
สถานที่จัดการประชุมครมคณะอาจารย์และนักศึกษาก็ได้ช่วยกันจัดเตรียมความพร้อมห้องประชุม
โดยนำเก้าอี้และป้ายชื่อนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีที่จะเข้าร่วมมาวางไว้ตามตำแหน่งทั้งหมด สิบห้า คน
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
พลอากาศเอกประจินจันตอง นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี
และผลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ
รวมทั้งเป็นที่พักของนายกรัฐมนตรี
เจ้าหน้าที่ได้เตรียมความพร้อมและวางกำลังตำรวจทหารอย่างเข้มงวดทั้งประตูทางเข้าออกและบริเวณโดยรอบ
ฝ่ายคือตำรวจทหารและฝ่ายปกครองวางมาตรการรักษาความ
ปลอดภัยขั้นสูงสุด และตอนนี้มีความพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ หลัง
ลงพื้นที่จังหวัดปัตตานีเสร็จสิ้นนะคะนายกรัฐมนตรีและ
คณะรัฐมนตรีก็จะเดินทางมาที่จังหวัดสงขลาแห่งนี้ เพื่อร่วมประชุมกลุ่มจังหวัดและภาคเอกชนค่ะ รพิพันธ์เรือนศรีข่าว